สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
ช่วงสุดสัปดาห์นี้ภาคเหนือและภาคอีสานจะต้องเจอกับปรากฏการณ์หนาวขั้วฝนและมีลมแรงด้วยค่ะ
ลมหนาวจากประเทศจีนอีกละรอกจะแผลลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศ
ขณะที่ทางตอนบนมีความร้อนชื้นสะสมอยู่แล้ว
เมื่อเย็นปะทะกับชื้นลักษณะแบบนี้จะทำให้ทางตอนบนของประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรง
จากนั้นอุณหภูมิจะลดลงอย่างรวดเร็วตั้งแต่ดึกจนถึงเช้า
ลักษณะแบบนี้เรียกว่าปรากฏการณ์หนาวคั่วฝนค่ะ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝนตกชุกจากร่องฝนและลมมรสุมฝนประจำฤดู
ส่วนพายุซันป่าตอนนี้อ่อนกำลังลงแล้วย้ำว่าไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครฝนน้อยค่ะร้อยละสามสิบของพื้นที่
วันนี้ภาคเหนือและภาคอีสานจะต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
จากปรากฏการณ์หนาวควบฝน